คุณผู้ชมคะเกิดเหตุอุกอาจที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุอุกอาจไปจี้ร้านทอง
ก่อเหตุคนเดียวนะคะใส่ชุดพนักงานร้านไก่ย่างเป็นร้านดังทีเดียว
แล้วก็ก่อเหตุโดยการใช้ปืนไปจี้พนักงานไปยิงขู่
แล้วก็ยิงประตูกระจกร้านจนแตกเพื่อเปิดทางหนี
เหตุการณ์นี้คนร้ายได้สร้อยคอทองคำไปด้วยสองบาทนะคะ
หนักสองบาทสองเส้นแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
จังหวะก่อเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองซีกวงกรุ๊ปสาขา ถนนหัวถนนนาหลวง
คือตั้งอยู่ริมถนนนครศรีธรรมราชปากพนังอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ
เหตุการณ์เกิดตอนประมาณห้าโมงเย็นคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ทั้งหมวกทั้งผ้ากันเปื้อนเนี่ยบอกชัดเจนเลย
ตอนแรกมาติดต่อซื้อทองกับพนักงานของร้าน มีการมาชี้ขอดูสร้อยคอทองคำนะคะ
แต่เมื่อพนักงานหยิบมาวางให้ดูแล้วก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า
ผ้ากันเปื้อนควักปืนสั้นออกมาจี้ทองพนักงานตกใจจังหวะที่เห็นนี้
ตอนนี้พนักงานหนีไปแล้วนะคะตอนนี้คนร้ายเนี่ยนะคะ
มีการใช้ปืนขึ้นมาขู่ยิงไปหนึ่งนัดแล้วก็ยิงไปที่กระจกเคาน์เตอร์แตกเป็นรู
แล้วก็คว้าสร้อยคอทองคำหนักสองเส้นนะคะ หนีไป
แต่จังหวะที่จะหนีเมื่อสักครู่คงจะเห็นอยู่นะคะ
ไปยืนอยู่บริเวณหน้าประตูเพราะว่าอะไรเพราะว่าออกไม่ได้
ประตูเป็นกระจกนิรภัยระบบล็อกอัตโนมัติเขายืนอยู่ตรงนั้นนานมากค่ะ
เขาพยายามจะดันประตูพยายามดึงออกมาก็ไม่ออกนะคะ
สุดท้ายใช้ปืนยิงไปที่กรอนประตูด้านล่างด้านล่างนะคะ
ใช้เท้าเนี่ยถีบยันประตูเอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็เอาปืนมายิงเข้าไปนะคะจากนั้นก็เปิดทาง
เอาตัวเองเนี่ยพุ่งประตูกระจกจนประตูกระจกแตก
ทะลุประตูกระจกออกไปนะคะแล้วก็หนีออกไปค่ะ
คุณผู้ชมคะคลิปนี้เหตุการณ์นี้มีพลเมืองดีถ่ายเอาไว้ได้
เขาเห็นตอนที่คนร้ายเนี่ยมาจอดรถจักรยานยนต์เขาใช้รถจักรยานยนต์
ห่างออกไปไม่ไกลนักจากจุดที่เข้าไปก่อเหตุ จังหวะที่ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็กลับมาที่รถมาขี่รถจักรยานยนต์คันนี้
หลบหนีไปค่ะ คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุนะคะ
พันตำรวจเอกไพศาลสังเทพรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจสภ.ชะเมา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็พบความเสียหายประตูกระจกร้านด้านขวาถูกยิงกระจกแตกละเอียดไปหนึ่งบาน
ในร้านเนี่ยพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม.ตกอยู่ที่พื้น แล้วก็บนชุดรับแขกของร้านอีก ห้า ปลอกด้วย
ไปเจอหมวกสีดำของคนร้ายนะคะซึ่งมีโลโก้ร้านไก่ย่างชื่อดังตกอยู่ด้วย
ใบนี้ค่ะตำรวจก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบถามนางสาวณัฐการ รัฐปานะอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านทองเขาให้การค่ะว่าขณะเกิดเหตุมีพนักงานอยู่ในร้านสองคน
กำลังยืนขายทองอยู่แล้วก็กำลังเตรียมจะปิดร้าน
ทีนี้ก็มีคนร้ายเข้ามาทำทีขอซื้อสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
พนักงานคิดราคารวมค่ากำเนิดให้ตอนนั้นคนร้ายขอเลือกลายค่ะ
พนักงานก็หยิบสร้อยคอทองคำหนักสองบาทสองเส้นให้เลือก
มูลค่าเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทก็เอามาให้คนร้ายเนี่ยเลือกดู
แต่ว่าคนร้ายหยิบปืนออกมาข่มขู่นะคะแล้วก็ยิงใส่ไปที่เคาน์เตอร์
จนประตูกระจกแตกแล้วก็วิ่งขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนหลบหนีไปทางอำเภอปากพนัง
เจ้าของร้านให้การให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าห้าปีก่อนเนี่ย
ร้านทองของเธอเนี่ยเคยถูกคนร้ายใช้ปืนปลอมมาบุกชิงทองคำหนักร้อยบาทไปแล้ว
ตอนนั้นอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเมืองทองแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้วก็นำทองมาคืนให้ทั้งหมด
คราวนี้ก็มาถูกปล้นถูกจี้อีกแล้วคนร้ายมาชิงทองไปอีกรอบ
แต่ว่าคนละสาขากันห่างกันเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้นะคะซึ่งล่าสุดตอนนี้
ตำรวจเองก็กำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลคือดูจากรูปพรรณสันฐานจากตำหนิของคนร้ายที่ได้จากกล้องวงจรปิด
รวมทั้งการให้ปากคำของผู้เสียหาย ตอนนี้เองตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมในบางประเด็นแล้วนะคะ
แล้วก็มั่นใจว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพนักงานในร้านขายไก่ย่างแห่งใดแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นร่องรอยที่คนร้ายเนี่ย
ไปที่ตู้กระจกก่อนที่จะเปิดทางหนีและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ร้านทองที่เกิดเหตุตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการลูกค้านะคะ ร้านยังคงปิดประตูอยู่
พนักงานของบริษัทกลางผู้ประสบภัยจากรถสาขานครศรีธรรมราช
ก็เป็นบริษัทที่อยู่ติดกับร้านทองที่เกิดเหตุบอกว่า ปกติเนี่ยนะ
ร้านทองร้านนี้นะเขาจะปิดประมาณสักห้าโมงเย็นค่ะ
แต่ว่าร้านทองที่เกิดเหตุเนี่ยปิดค่ำหน่อยร้านนี้ปิดดึกหน่อย
ปิดประมาณทุ่มหรือสองทุ่ม ตรงนี้แหละอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ล่อตาล่อใจคนร้าย
เพราะว่าร้านทองจะโดดเด่นตอนกลางคืนอาจจะเป็นเหตุจูงใจ
ทำให้คนร้ายได้ก่อเหตุได้เพราะว่าตอนนั้นผู้คนไปมาก็น้อยอะค่ะ
ไม่ค่อยพลุกพล่านเหมาะแก่การก่อเหตุอะตอนนี้ตำรวจเร่งแกะรอยคนร้ายอยู่นะคะ